ทีนี้มาดูเรื่องของตชดหน่อยละกันค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อย่างที่หลวงพี่อุเทนเนี่ยนะคะออกมาบอกว่าเนี่ยถูกตชดเนี่ย ข่มขู่ แล้วก็ถูกตชดเนี่ยปิดล้อมรถตอนที่จะไปธุดงค์ด้วย ครับ อือฮึ
ทีนี้ค่ะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะเขา บอกว่าเขาเห็นใจ เขาเข้าใจตชดมีการนำดอกไม้เนี่ยไปมอบไปให้กำลังใจกับ เจ้าหน้าที่ตชดด้วย ใช่ค่ะ ครับอือฮึ ครับ นี่ไปกันเยอะเลยนะฮะ โดยเฉพาะตชดที่เขาทำหน้าที่อยู่ที่บริเวณเขากระโจมเนี่ยนะ เออใช่ นี่เมื่อวานนี้นะชาวบ้าน
ผาปกไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองคนเมียนมาที่อยู่ตรงตีนเขากระโจมที่สวนพึ่งราชบุรีเนี่ยเขานัดกันค่ะแล้วก็มารวมตัวตรงจุดเนี้ยคือจุดด่านตรวจต้นไทรตชดหนึ่งสาม
จุดนี้นั่นแหละที่มีการสกัดกลุ่มธุดงค์ของพระอุเทนโยคีปอโยคีโรเบิร์ตถามว่าชาวบ้านเขารวมตัวกันมาทำไม
เนี่ยดูสิหอบดอกกุหลาบสีชมพูนี้มาให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ตชดที่ประจำจุดในคืนนั้นค่ะ
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะคือทางด้านหลวงพี่อุเทนเนี่ยก็มีการไปแจ้งที่สภ.สวนผึ้งนะบอกว่าถูกคุกคามถูกปิดล้อมรถ
คุณจำได้ไหมล่ะคืนวันที่สิบเจ็ด มีนาคมนะฮะ ที่หลวงพี่อุเทนเนี่ยพาโยคีทั้งสองคน โยคีปอโยคีเบิร์ดแล้วก็ญาติธรรมเนี่ย เดินทางจะขึ้นเขากระโจม จะขึ้นกลางคืนเนี่ยนะฮะ จำได้อืม นี่ไงภาพเนี้ยค่ะ ใช่
บอกว่าขออนุญาตครับขอนิมนต์พวกท่านออกไปก่อน
ใช่ค่ะ เพราะที่ตรงนี้มันอันตรายและยามค่ำคืนแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วก็แม้ว่าทางฝั่งของพระเองเนี่ยบอกว่าขอความร่วมมือไม่ถ่ายภาพนะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าขออนุญาตต้องเก็บภาพเป็นหลักฐาน
อย่างน้อยเวลารายงานให้ผู้บังคับบัญชาจะได้ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจตรีกันชนอินทราผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งเนี่ย
ก็มีการลงพื้นที่แล้วก็ให้กำลังใจกับตชดหนึ่งสามเจ็ดที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
เพราะว่าถือว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งแล้วก็ตรงไปตรงมา
คืนนั้นคุณผู้ชมมีตำรวจอยู่สี่นายนะ
นายก็คือดาบตำรวจจิรพัฒน์อ่ำขำ
ดาบตำรวจพินิษฐ์บุญรอดดาบตำรวจรุ่งโรศทรงสนามทิพย์
แล้วก็สิบตำรวจเอกสงกรานสอนสุวรรณวุฒิ
ก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะคะรวมถึงเมื่อวานนี้

ก็ได้มอบให้กับทั้งสี่นายด้วย
ตัวแทนชาวบ้านเขาขอบคุณนะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่อย่างดีเลย
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับการทำงาน
บอกว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวลองฟังตอนที่ชาวบ้านเนี่ยเขาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ

ก็คือเห็นเขาทำความดีตลอดแล้วมาเจอใส่ร้ายแบบนี้มันก็เลย
พวกเรายอมไม่ได้เนอะรับไม่ได้ชาวบ้านรับไม่ได้

กฎเป็นกฎเพราะคนที่นี่เขาจะรู้
รถไม่ใช่โฟร์วินก็ไม่ให้เข้า

นี่ไงแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ว่าทำไมหลวงพี่อุเทนเนี่ยคือไม่รู้เหรอ

แล้วทำไมถึงขึ้นไปแบบนี้มันอันตรายนะคะ